คุณผู้ชมคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของตำรวจน้ำดีกันหน่อย

คือจะบอกว่ามีพระรูปหนึ่งคือเขาเป็นตำรวจแล้วเขาไปบวชไปศึกษาเรื่องของธรรมะ
แล้วปรากฏว่าเขาไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้ามีผู้ชายเป็นสามีไปจับภรรยาตัวเองเป็นตัวประกัน
แล้วพอเห็นแบบนี้จิตวิญญาณของความเป็นตำรวจ
แน่นอนว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราชก็ต้องช่วยสิคะรออะไร
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ

นี่แหละคุณเห็นไหมจีวอนปลิว
วงกลมสีแดงพระสงฆ์วิ่งอลละมานแบบนี้
อันนี้ไม่ได้ทำการซ้อนแผนจับกลุ่มผู้ต้องหาอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
คนที่บวชเป็นพระเนี่ยเขาเป็นตำรวจมาค่ะ
ในเพจระบุบอกว่าเป็นพระถือปืนลูกซองวิ่งตามคนร้ายจี้ตัวประกัน
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้
ทราบบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงเย็นสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดภายในปั๊มน้ำมันที่อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์
ทีมข่าวเราลงไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะไปตรวจสอบเรื่องที่มันเกิดขึ้น
สอบถามเรื่องราวจากนางกรวรรณเจริญสุขคนที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าช่วงเย็นของวันเกิดเหตุ
นางสำเริงวงมณีอายุห้าสิบแปดปีดิฉันเรียกว่าป้าสำเริงนะ
ซึ่งเป็นแม่บ้านอยู่ในปั๊มนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศตามปกตินั่นแหละค่ะ
จู่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูกราฟิกตามไปด้วยนะ
ที่ชื่อว่านายเอื้อนอัฐะดิฉันเรียกว่าลุงเอื้อนนะ
อายุหกสิบปีเป็นสามีของป้าสำเริงนั่นแหละค่ะเปิดประตูเข้ามาในออฟฟิศ
แล้วใช้มีดมาจี้จับป้าเป็นตัวประกันบอกว่าไม่ยอมให้ป้าสำเริงเนี่ยเลิกรา
ทีนี้เสมียนของปั๊มซึ่งอยู่ด้วยกันสองคนก็พยายามพูดจากเกลี้ยกล่อม
จนกระทั่งตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจรวมสองคนเข้าไปในออฟฟิศ
เสมียนของปั๊มเขาก็เลยออกไปตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
จนกระทั่งเวลาเนี่ยล่วงเลยไปจนถึงมืดค่ำเจ้าหน้าที่อศที่เข้าไปตั้งแต่ตอนแรก
พยายามเจรจาขอเปิดไฟในออฟฟิศเพราะว่ามันมืดไง
มันมองอะไรไม่เห็นไงนี่แหละค่ะกลับทำให้ลุงเอื้อนเนี่ย
อาศัยจังหวะนี้แหละค่ะหลบหนีออกมาได้เจ้าหน้าที่อศ.
แล้วก็ตำรวจก็ตามออกมาด้วยคงเหลือแต่ลุงเอื้อน
อยู่ในออฟฟิศเพียงคนเดียวสักประมาณกว่าสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามกันไปค่ะไปควบคุมตัว
ก็เป็นภาพตามกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ที่เห็นก็มีพระไล่ตามอยู่ด้วย
ทีนี้ด้านพระในคลิปเนี่ยพระมาได้ไงคุณผู้ชม

เพราะว่าเป็นตำรวจเราไปสืบถามมา
พระรูปนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจ
เปิดเผยบอกว่าเขาบวชเป็นพระได้สักประมาณยี่สิบวัน

ที่วัดแห่งหนึ่งในใกล้จุดเกิดเหตุ ครับ
ทีนี้เนี่ยเพื่อนตำรวจมารับที่วัดไปซื้อของ
ขณะกำลังซื้อของอยู่ปรากฏว่าได้รับแจ้ง
บอกว่ามีเหตุจี้ตัวประกันที่ปั๊มน้ำมัน
เพื่อนบอกว่าจะกลับไปส่งที่วัดไม่ได้นะ
ก็เลยรีบมาทำหน้าที่

พอไปถึงเนี่ยโอ้โหสัญชาติยานของตำรวจ
ทิศก๊อฟค่ะไม่ฟังเสียงอะไรเลย

คุณผู้ชมฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ทางโรงพักของเพื่อนเขาอะ
โทรมาบอกว่ามีเหตุจี้ตัวประกันแล้วคนนี้เขาบอกต้องรีบกลับด่วน
ผมก็เลยก็บอกเขาบอกส่งวัดไม่ได้แล้วนะก็ต้องติดไปกับเขาด้วย
ผมก็เลยก็ต้องติดรถไปกับเขาอ่าเสร็จปุ๊บพอไปถึง
เหตุการณ์มันบานปลายรุนแรงครับเขาก็เลยเรียกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
อันนี้หน่วยประการพิเศษพอเห็นผมก็คือผมก็อยู่ทีมนั่นแหละ
เขาก็เลยบอก เอ่อมามาผมก็เลยบอกว่าพี่มีปืนมีเสื้อเกาะไหม
เดี๋ยวผมช่วยอ่าครับผมก็เลยยืมปืนกับเสื้อเกาะของพี่อีกคน
พี่ข้างในยืมใส่เสื้อเกาะแล้วก็ใส่ปืนไว้ข้างใน
แล้วก็เวลาเวลามันคุมจีวอนมันก็สามารถเดินตรวจเดินอะไรได้
เราก็ดูว่ามีดยาวแค่ไหนมุมไหนอะไรพวกนี้ได้ครับ
ก็เลยเดินหาข่าวได้พอจังหวะที่มันมีเหตุการณ์
ก็คือตอนแรกตัวประกันเขาก็มุดหนีออกมาได้แล้ว
แล้วคราวนี้ยังเหลือตัวตัวคนร้ายอยู่ ตัวคนร้ายคันนี้เขาก็มุมโบโม
แล้วก็ตัดสินใจวิ่งหนีผมก็เลยถือลูกซองวิ่งตามอ้อมเซเว่นไป
ตรงนั้นจะเป็นกล้องมุมอับครับก็เลยทำการเข้าชาร์จครับ
ผมก็ใช้ลูกซองโคเวอร์โคเวอร์ในระยะใกล้เลยประมาณสามเมตรเลย
วิ่งก็พวดออกมาจะวิ่งมาล็อกคนอื่นเป็นตัวประกันเหมือนกัน
เราก็วิ่งเข้าหาเลยครับ
ถึงปุ๊บเขาก็เอามีดจะฟันจะฟัน
ก็โดนพวกที่ใช้ไม้งามมากดกดจนล้มแล้วก็จะฟันเรื่อย
แล้วก็สั่งให้ดูดูเอวเพราะว่ากลัวจะมีปืนนอกจากมีดอีก
เพราะว่าเขาสายข่าวบอกว่ามีปืนด้วย
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีปืนมายิงอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมต้องปิดบังใบหน้า

ส่วนนี้ทำไมตอนไปสัมภาษณ์ไม่ได้ใส่จีวอนมาแล้ว
ไม่ได้เป็นพระมาแล้วเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สี่กรกฎา
ศึกแล้ว ศึกแล้วเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้ก็เลยกลายเป็นภาพนี้เนี่ยนะคะ
ได้ดำเนินคดีกับลุงเอื้อนในข้อหาคือ

ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย

ทำให้เกิดความกลัวนวงเหนียวกักขังผู้อื่น
ทำให้เสียหายก็คือทำให้ทรัพย์เสียหาย

แล้วหลังจากนั้นก็นำตัวลุงเอื้อนเนี่ย
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์ต่อไปค่ะ
ก็ชื่นชมนะชื่นชมทิศกอล์ฟนะ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะนี่ทิศก๊อฟนะ